เที่ยงสิบเก้านาทีติดตามข่าวกันต่อนะครับ
มาดูการทำหน้าที่ของปปศในการลุยตรวจสอบกันต่อนะฮะ
ว่าของกลางในกระสอบที่เหลืออีกสี่ร้อยกว่ากระสอบจะจกตาหรือเปล่า
คือคนในโลกโซเชียลบอกแหมจกตาว่าเป็นยาเค
แต่ทีนี้ก็ต้องตรวจนะฮะคือมันต้องตรวจของกลางที่เหลืออีกตั้งสี่ร้อยกว่ากระสอบ
ว่าสุดท้ายมันจะมียาเคอยู่หรือเปล่ามีอยู่จริงไหม

คือทั้งหมดทั้งมวลต้องตรวจพิสูจน์แล้วก็ชี้แจงต่อสังคม
ชี้แจงต่อประชาชนให้ได้รับทราบอย่างชัดเจน
เป็นเรื่องที่สังคมเนี่ยตั้งคำถามเยอะมากเลยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ท่านต้องชัดเจนนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ความผิดพลาดมันอยู่ตรงกระบวนการตรงไหน
ของกลางเหล่านี้นะฮะถูกย้ายมาจากโกดังที่ฉะเชิงเซา
แล้วเอามาเก็บไว้ที่โกดังของปปศ.
คือโกดังที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง
ตำบลครูบังหลวงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี
โมงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่านี่
มีการเปิดห้องเก็บของกลาง
นี่คุณพาสื่อมวลชนเลยนะและสื่อมวลชนไปเป็นกองทัพเลย
สื่อมวลชนก็ต้องการจะรู้นะฮะว่าพอเปิดห้องเก็บของกลางแล้ว
เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจอีกตั้ง สี่ร้อยหก กระสอบอย่างไร
ในการเปิดห้องเก็บของกลางนี้นะครับก็มีนักวิทยาศาสตร์
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
และผู้เชี่ยวชาญของปปศปราบปรามยาเสพติด
ในการที่จะร่วมกันตรวจพิสูจน์

เห็นบรรยากาศใช่ไหมเจ้าหน้าที่มากันเยอะเลย
สถานที่ในการที่จะนำของกลางออกมาตรวจสอบ
แล้วก็โชว์ให้สื่อมวลชนดูว่าเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือ

ส่วนจะตรวจสอบทั้ง สี่ร้อยหก กระสอบได้ครบถ้วนหรือไม่อย่างไร

คือก่อนหน้านั้นทางเจ้าหน้าที่บอกสัก สองสาม วัน
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าก็เป็นสัปดาห์เหมือนกันนะครับ
อันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อเช้านี้ปูพงปูพื้นแล้ว
และขณะนี้อยู่ในขั้นตอนในการตรวจพิสูจน์บางกระสอบอยู่นะฮะ
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวทีมข่าวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
ขณะที่ในส่วนของนายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ทำอะไรคะ ประชุมฮะประชุมกับใครครับ
เขามีการตั้งคณะกรรมการตั้งคณะทำงานขึ้นมากรณีนี้โดยเฉพาะเลยนะนะครับ
แล้วก็คณะทำงานนี้ก็จะดูเรื่องของการเอาผิดชาวเน็ต
ไปปลุกปั่นข้อมูลเท็จในโซเชียลด้วยคุณ
ทำให้ชาวโซเชียลเข้าใจผิดปมจับยาตรงนี้
คือคณะกรรมการก็จะมีประหลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานคณะทำงาน
ก็ประชุมกันสิบโมงเหมือนกัน

รัฐมนตรียุติธรรมก็ประชุมที่กระทรวงสิบโมงเหมือนกัน
แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
โดยยืนยันว่าผลการตรวจสอบชุดหลัง
ได้รับรายงานจากห้องทดลองปฏิบัติการ
ว่าเป็นสารไตรโซเดียมฟอสเฟส

คือปปศกองพิสูจน์หลักฐาน

เข้าตรวจสอบกระสอบของกลาง
สารของกลางอีกทั้งหมด สี่ร้อยหก กระสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง

มีส่วนผสมของยาเสพติดซุกซ่อนอยู่หรือไม่
ซึ่งจากการหาบรือกับตัวแทนหลายหน่วยงาน

ในการตรวจสอบของกลาง สี่ร้อยหก กระสอบอย่างละเอียด
จึงได้เสนอให้รอบแรกแบ่งการตรวจสอบของกลาง
เพื่อให้ได้ผลลัพธ์เบื้องต้นในสัปดาห์นี้ก่อน
ส่วนที่เหลือจะทยอยตรวจสอบภายหลังให้ครบ

ส่วนผลความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องใหม่ทางวิชาการ

เมื่อวันที่เราไปตรวจที่โกดังที่ฉะเชิงเซา
ซึ่งก็ตรวจต่อหน้าผมเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีการนำชุดทดสอบ
ทดสอบทางวิทยาศาสตร์เข้าไปตรวจ
ปรากฏว่าผลลัพธ์มันออกมาเป็นสีม่วง
ก็เลยคาดการณ์ว่าเป็นสารเสพติด
ซึ่งตัวแทนจากปปศก็ยืนยันว่า
วันที่มีการตรวจสอบของกลางวันแรกนั้น
ใช้ชุดทดสอบจากสองหน่วยงานคือของปปศ.

ว่าเป็นสีม่วงและอาจจะเป็นยาเสพติด

มันเกิดจากการจับกลุ่มยาเสพติดในประเทศไต้หวัน
ซึ่งเป็นปลายทางและไต้หวันเขาบอกว่าต้นทางของ
การส่งยาเสพติดมาที่ไต้หวันเนี่ยส่งมาจากไทย มีการเก็บรักษาของกลางอยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มีการสืบทราบว่ามีการเก็บรักษาสารอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรา

ทำให้ทั้งหมดทั้งมวลมันประจวบเหมาะสอดคล้องกันไงคุณ
ไต้หวันแจ้งมาว่ามียาเสพติดส่งมาจากไทย

พอตรวจสอบด้วยชุดทดสอบปรากฏว่าเป็นสีม่วง
ก็เลยเข้าใจคิดว่าเป็นยาเสพติดจริง

แต่ว่าการตรวจสอบในห้องปฏิบัติการก็ไม่พบว่าเป็นยาเค
ทีนี้มันก็ต้องดำเนินการต่อเนื่อง
คือการไปตรวจสอบให้ครบทั้งสี่ร้อยกว่ากระสอบ
จะปล่อยสักกระสอบใดกระสอบหนึ่งมันปล่อยไม่ได้

อย่างไรก็ตามในการแถลงชี้แจงต่อสื่อมวลชน
ในวันที่สิบสองพฤศจิกายน
วันที่ไปตรวจที่โกดังที่ฉะเชิงเซา

ก็ได้มีการตั้งข้อสังเกต
ว่าของกลางที่ตรวจพบอาจจะเป็นเคตามีน

แม้ว่าจะมีลักษณะทางกายภาพคล้ายกับเคตามีน
คือมันสีขาวเป็นเกร็ดอะไรเหมือนกันเลย
แต่ยืนยันว่าไม่สามารถนำไปใช้สกัดเป็นสารตั้งต้นยาเสพติดได้
และหากนักวิชาการใดที่สนใจอยากขอตรวจสอบของกลางซ้ำ

คือให้หน่วยงานกลางหรือว่านักวิชาการเข้ามาช่วยพิสูจน์ด้วย

มันก็แปลกนะเอาชุดทดลองเบื้องต้นไปตรวจนะฮะ
แล้วปรากฏว่าเป็นสีม่วงก็เลยตีความว่าเป็นเคตามีนเป็นยาเค
แล้วต้องถามต่อว่าไอ้ชุดตรวจเนี่ยชุดทดสอบเนี่ย
เวลาเอาไปตรวจไตรโซเดียมฟอสเฟตเนี่ยแล้วมันเป็นสีม่วงหรือเปล่าใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมครับสำหรับการตั้งคณะกรรมการ
คณะทำงานขึ้นมาอย่างที่ผมบอกนะฮะ
ประหลัดกระทรวงยุติธรรมจะเป็นประธาน
ในการตรวจสอบการเผยแพร่ข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เพราะว่ามีข้อมูลในโลกโซเชียลโจมตีกระทรวงยุติธรรม
โจมตีปปศหนักเหลือเกินบอกว่าคุณทำงานยังไง
หรือว่าคุณมีการสลับสับเปลี่ยนของกลางหรือเปล่า
หรือว่าจริงมันก็เป็นสารเสพติด
แต่คุณก็เอาไปอย่างนู้นอย่างนี้

อันนี้ประเด็นใหญ่เลยประเด็นสำคัญสำคัญเลยนะคะที่สังคมตั้งคำถาม
ใช่นะฮะอันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
ก็ต้องตรวจสอบตามความเป็นจริง
ว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลที่เป็นความเท็จ
แล้วก็สร้างความเสียหายต่อหน่วยงานหรือไม่
แต่ไม่ใช่เป็นการกันแกล้งประชาชนนะ

อันนี้คือรัฐมนตรีพูดแบบนี้

ซึ่งเรื่องนี้มันต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบครอบ

หมายถึงการตรวจสอบอะไรสารต่างทั้งหมดแล้วนะ

ต้องดำเนินการหรือมีบทลงโทษใดกับทางเจ้าหน้าที่หรือไม่
ส่วนเรื่องการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
เพราะปปศถือว่าเป็นหน่วยงานตรวจยาเสพติดด้านยาเสพติด
ที่คือมันต้องเรียกความเชื่อมั่นนะครับจากต่างชาติด้วย

เรื่องนี้ยอมรับว่าในระยะนี้อาจจะมีผลกระทบอยู่บ้าง
แต่ก็เชื่อว่าเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นเอง
ส่วนการตรวจสอบหาสารเสพติดต่าง
ต้องมีการตรวจพิสูจน์ซ้ำอย่างละเอียด
เพื่อป้องกันความผิดพลาดอยู่แล้ว

แต่ก็ต้องมีการเอาไปตรวจในห้องปฏิบัติการ

ไม่ได้ตรวจครั้งเดียวแล้วก็เราฟันทงเลย
แต่อาจจะผิดในขั้นตอนของการแถลงข่าวออกมา

การตรวจสอบ สี่ร้อยหก กระสอบที่เหลือ

ใช่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

คุณวัชระบอกว่ามันเป็นเกลือใช่ไหม
เป็นเกลือดีนะไม่เป็นแป้งนะคะ